โมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะกลับมาช่วงนี้
มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ละพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ
ไปดูกันที่จังหวัดสงขลากันก่อนเลยค่ะ
รถเก๋งแต่ปรากฏว่าเสียหลักไปชนกับต้นไม้
เหตุการณ์นี้นะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสองคนค่ะส่วนรถนั้นอย่างภาพที่เห็นพังยับเลยละค่ะ
ตำรวจสภ.รัตภูมินะคะพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยค่ะ
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชียฝั่งขาออกจากอำเภอหาดใหญ่บ้านคอกช้าง
พบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ตอนครึ่งสีบรอนเงิน
เสียหลักพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทางขาด สาม ต้น โดยมีคนเจ็บเนี่ยติดอยู่ในซากรถกระบะ ห้า คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งช่วยเหลืองัดนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาได้สามคน
อาการสาหัสก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐภูมิ
ทราบชื่อต่อมานั่นก็คือนายประเสริฐเรืองศรีคนขับรถ
และนางวันนาแก้วชูบาดเจ็บสาหัสทั้งสองคน และนายสมโชคแก้วชูได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะภายในซากรถกระบะยังพบผู้เสียชีวิตคาที่อีกสองคน
คือนางคณิษฐาสุวรรณเรืองศรีและนางนิด แก้วชู
ทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในรถกระบะนะคะมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ส่วนรถกระบะนั้นพังยับเยินทั้งคัน ที่เกิดเหตุยังพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวอีกหนึ่งคัน
เสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทางโดยมีนายสุรศักดิ์สุดคง
ชาวอำเภอรัตภูมิเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนรถเก๋งพังเสียหายเช่นเดียวกัน
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะทราบว่าทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยคาดว่าอาจเป็นเครือญาติกันเดินทางไปทำธุระในจังหวัดสงขลา
หลังเสร็จจากธุระได้ขับรถกระบะเพื่อรีบเดินทางกลับ โดยมีนายประเสริฐเรืองศรีเนี่ยเป็นคนขับ ตามหลังรถเก๋งของนายสุรศักดิ์สุดคง
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะได้วิ่งตัดหน้ารถเก๋งอย่างกระชั้นชิด
ทำให้เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว
ขับรถก็ต้องระมัดระวังกันด้วยไปด้วยกัน